นำทัพศิลปินดาราพร้อมกับประชาชนชาวจังหวัดสระบุรี
กว่าหมื่นชีวิตออกวิ่งค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งพี่ตูนเนี่ยถือว่าเป็นคนนำทีมศิลปินดารานักร้องนักแสดง
ว่าจะเป็นพิเชษสมายบัฟโลท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบ
อีทโปรงลางโทมัสวงใจแอ้นพร้อมกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสระบุรี
เพื่อการพัฒนาโรงพยาบาลเสาให้เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พันศา
และการดูแลผู้ป่วยอำมพลึกอมภาษณ์ท่ามกลางประชาชนชาวจังหวัดสระบุรี
คอยให้กำลังใจตลอดเส้นทางค่ะพร้อมกับ ขออภัยนะคะพร้อมกับมอบเงินบริจาคสมทบเป็นเงินทั้งสิ้นกว่าแปดล้านบาท
วิ่งวันเดียวแปดล้านบาทเลยนะคุณ และไม่ใช่แค่วิ่งระดมทุนอย่างเดียวนะคะ
พี่ตูนเนี่ยยังขึ้นเวทีร้องเพลงกับน้องนักเรียน
สร้างความสนุกสนานแล้วก็ความประทับใจให้กับผู้ที่มาร่วมงานอีกด้วยล่ะค่ะ
โอ้โหนึกว่าเป็นมินิคอนเสิร์ตแบบย่อมขนาดว่า
ออกวิ่งแล้วนี่ยังมีแรงเหลือออกมาร้องเพลงอีกด้วย
ไม่ธรรมดาจริงนะสำหรับร็อกสตาร์ใจบุญของเราคนนี้